ตามหาลุงจิ้มนะครับลุงจิ้มอายุหกสิบเก้าปี
หายออกไปจากบ้านวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงญาติญาติเป็นห่วงมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนจะหายตัวไปเนี่ย
มีเงินติดตัวจากการขายที่ได้เป็นล้านนะฮะ ใช่ แล้วแกไปปล่อยกู้
เงินเนี่ยเป็นล้านไม่พอที่เป็นห่วงอีกคือ
โรคภัยไข้เจ็บที่คุณลุงเขาเป็นอยู่อะฮะ
เบาหวานความดันไขมันแล้วตาเป็นต้อหินคือต้องคอยหยอดตาตลอด
ค่ะ ถ้าไม่หยอดตาจะมองเห็นไม่ชัดจะฝ้าจะฟางและอันตรายมาก อื
ตอนนี้ไม่รู้ว่าลุงจิ้มเป็นยังไงครับคุณผู้ชมก็ภาวนาว่าขอให้ลุงปลอดภัย
ถ้าใคร มีเบาะแสแจ้งได้เลยนะครับประสานแจ้งได้เลยตำรวจในพื้นที่ฉะเชิงเทรา ค่ะ
นายสมยศบัวประเสริฐหรือว่าลุงจิ้มอายุ หกสิบเก้า ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์สกูปปี้สีขาวออกไปจากบ้านตั้งแต่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา แล้
ไปเจอมอเตอร์ไซค์นี่ครับคันนี้ตะแคงล้มอยู่ในร่องน้ำบริเวณป่าหลังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสุวินทวงศ์ในพื้นที่หมู่แปดตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่สิบเอ็ดตุลาคมไปเจอมอเตอร์ไซค์ หายไปจากบ้านเนี่ยตั้งแต่เก้าตุลาคมนะฮะ
วันผ่านไปเพิ่งเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์มาจอดล้มอยู่ตรงนี้
ตรวจสอบแล้วตรงจุดนี้ไม่มีกุญแจรถเสียบอยู่นะฮะ
รองเท้าของลุงจิ้มเจออยู่หนึ่งข้าง
ก่อนที่ลุงจิ้มจะหายตัวไปเนี่ยพบว่าลุงเนี่ยเขาขายที่ได้เงินเป็นล้านครับ
ขายที่ได้เงินหนึ่งล้านบาทแล้วเอาไปปล่อยกู้แต่ญาติและครอบครัวก็ไม่รู้ว่า
มีใครเป็นลูกหนี้ลุงบ้างให้ใครกู้ไปบ้าง
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราครับไปที่บ้านลุงจิ้ม ซึ่งอยู่กับน้องสาวอะนะฮะ
ชื่อว่าพี่สมทรง พี่สมทรงเนี่ย เล่าให้ฟังว่า
หลังจากที่เมียลุงจิ้มเขาตายไปไม่นานลุงเขาก็ขายบ้านพี่ชายเขาก็ขายบ้านนะ
ขายบ้านพร้อมที่ดินได้เงินมาล้านหนึ่งก็มาอยู่กับน้อง
ใช้เงินที่ขายบ้านเนี่ยมาสร้างห้องหับใหม่แล้วก็ให้เงินลูกสาว
ให้เงินน้องสาวอีกคนละหลักหมื่นนะครับนี่คือบ้านเดิมบ้านเดิมที่ขายได้นะฮะ
จะเป็นบ้านชั้นเดียวสภาพก็อาจจะซอมมาซ่อหน่อยแบบนี้
วันที่พี่ชายหายตัวไปคือเก้าตุลาคมเนี่ยที่เอะใจผิดสังเกตก็คือ
เอ๊ะทำไมเย็นย่ำแล้วทำไมพี่ยังไม่กลับบ้านอีกนะไม่มากินข้าวเหรอหรือยังไง
กระเป๋าสะพายประจำตัวที่มีเงินก็ไม่ได้เอาไปด้วย ยาที่กินเป็นประจำก็ไม่เอาไปด้วย
กระเป๋าใบนี้เนี่ยฮะที่จะสะพายอยู่เป็นประจำเนี่ยก็ทิ้งไว้ที่บ้าน ยิ่งห่วง หยูกยาต่างๆที่ต้องกินเป็นประจำไม่เอาไปด้วย
เห็นไหมฮะซองยาอื้อเลย เพราะว่าพี่ชายป่วยเป็นเบาหวานความดันไขมันตาเป็นต้อหิน
ต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดทุกๆสี่ชั่วโมงไม่อย่างนั้นตาจะเป็นฝ้าและอาจจะเลือนลางอาจจะมองไม่เห็น
น้องก็เป็นห่วงพี่ครอบครัวก็เป็นห่วงครับ
นี่ก็วันที่ สิบสอง เข้าแล้ว ถ้าหากว่า พี่จิ้มยังมีชีวิตอยู่เนี่ย กลัวว่าจะมองเห็นอะไรไม่ชัด
เพราะว่าไม่ได้ หยอดตามมานานหลายวันแล้วด้วยนะครับ ภาวนาเลยขอให้พี่ยังปลอดภัย อืมค่ะ
และบอกเลยว่าถ้าใครพบเจอเดี๋ยวทีมงานขึ้นรูปของลุงจิ้มอีกสักครั้งก็ได้ครับหน้าชัดๆ
ใครเจอลุงจิ้มแจ้งเบาะแสได้เลยครับเนี่ยฮะผมขาวๆหน่อยนะมีอายุนะฮะ
แจ้งเบาะแสได้เลยในพื้นที่ฉะเชิงเทรา หวังว่าลุงจิ้มยังปลอดภัย
หลานสาวลุงจิ้มครับ จุดธูปเก้าดอกบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีตามความเชื่อ
จุดทูบบริเวณบ้านหลังเดิมลุงจิ้มนั่นแหละครับขอให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้เจอตัวลุงจิ้มโดยเร็ว
ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม คืออย่างนี้ฮะ หลานเล่าให้ฟังว่าสองวันที่แล้วอะ
ได้กลิ่นแปลกๆโชยมาที่บ้าน เดินตามหาต้นทางของกลิ่นนั้น กลิ่นมันตุตุเหม็นเหม็นน่ะก็ไม่เจอ อืม
ก็เลย รู้สึกขนลุก แล้วก็คิดว่าถ้าหากลุงจิ้มเป็นอะไรไป ค่ะ อืม
วิญญาณคงจะวนเวียนอยู่ในบ้านนั่นแหละ อันนี้เป็นความเชื่อของครอบครัวนะฮะ
ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางดนจิตดนใจให้ตามหาตาจิ้มให้เจอด้วยเถอะ
จิ้ม อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ขอให้กลับมาบ้านเถอะเจ้าที่เจ้าทางท่านพระภูมิ
เปิดทางให้ตาจี้ตาจิ้มกลับบ้านด้วยเถอะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่กลิ่นมันมามันมาผ่านจมูก
ก็เลยบอกแฟนแฟนบอกว่ามึงคิดมากหรือเปล่า
ภาวนาขอให้แกกลับมา ไม่ว่าจะมาแบบยังไง
สภาพไหนก็ขอให้กลับมาบ้านกลัวจะไปเดินหลงอยู่แถวนู้น
ก็ขอให้ลุงจิ้มได้กลับมาบ้านโดยเร็วอย่างปลอดภัยนะครับ
เมื่อวานนี้ครับเราได้เห็นวงจรปิด
ลุงจิ้มขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านวินมอเตอร์ไซค์ปากทางเข้าวัดต้นตาล
ตอนบ่ายสองสี่สิบแปดนาทีคือภาพมุมนี้ฮะ
ในวันที่ เก้า ตุลาคมแล้วมุ่งหน้าไปตลาด
ลุงจิ้มขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวคันที่ไปเจอว่าล้มตะแคงข้างอยู่ในป่าหญ้านั่นแหละครับ
วินมอเตอร์ไซค์จุดนั้นเนี่ยชื่อว่าลุงติ๊กเป็นคนเห็นลุงจิ้ม
แล้วบอกว่าลุงจิ้มเขาขี่รถผ่านหน้าเขาไปแวบหนึ่ง
ไม่ได้รีบร้อนอะไรด้วยนะไม่ได้แวะคุยไม่ได้โบกมือทักทายใดๆเลย
แล้วที่ข่าวลือว่าลุงจิ้มปล่อยเงินกู้อันนี้ไม่น่าจะจริงนะ
เพราะว่าไม่ได้ยินข่าวนี้มาก่อนอันนี้พี่วินเขาบอกนะครับ
ส่วนที่ตลาดต้นตาลไม่ไกลจากจุดที่เจอมอเตอร์ไซค์ของลุงจิ้มเนี่ย
ก็ไปถามแม่ค้าขายผักในตลาดบอกว่าปกติแล้วลุงจิ้มจะมาซื้อกับข้าวคนเดียว

ส่วนข่าวที่บอกว่าลุงเขาปล่อยเงินกู้คนในตลาดก็ไม่เคยได้ยิน
เพราะลุงจิ้มแกก็อายุเยอะแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเงินเท่าไหร่นัก
ไม่อะไร ไม่มีครับ เขาแปลกใจเขาพูดกันว่าจิ้มหายไปไหน
ผมกะว่าใครใครชวนไปไหนหรือเปล่า

รวมไปถึงคุณยุ้ยสุดาพรอายุ สี่สิบหก ปี
ก็คือเป็นคนที่ไปซื้อบ้านของลุงจิ้มที่เขาขายบ้านหลังเดิมที่เราไปดูกันตอนแรกนะฮะ ค่ะ
โชว์เอกสารโฉนดที่ดินที่ซื้อต่อจากลุงจิ้มด้วย
แล้วบอกว่า ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี หกห้า
ลุงจิ้มเนี่ยมาคุยขายบ้านพร้อมที่ดินสี่ไร่
ขายล้านสองครับหนึ่งล้านสองแสนบาท
คุยกันไปกันมาต่อรองเหลือหนึ่งล้านบาทถ้วนก็ตกลงโอเค
พอใจจะซื้อพอใจจะขายทั้งสองฝ่ายแล้วก็โอนเงินวันเดียวกันนั้นเลยฮะ
ลุงจิ้มบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมล่ะขอแบ่งเป็นสองยอดนะ
ยอดแรกโอนเข้าบัญชี แปดแสนก็แล้วกัน
อีกยอดหนึ่งขอเป็นเงินสดสองแสนแล้วกันนะ
เพื่อจะเอาไปจ่ายหนี้เอาไปจ่ายหนี้แสนแปดแล้วจะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายสักสองหมื่น
ตกลงกันแบบนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปครับ
จากนั้นเธอก็ไม่ได้รีบร้อนว่าจะต้องรีบเข้าไปอยู่บ้าน
ต้องรีบให้เก็บของลุงจิ้มเขาก็อยู่ต่ออีกประมาณหกเดือน
ก่อนที่คุณลุงเขาเนี่ยจะย้ายออกไป
ที่ผ่านมาลุงจิ้มก็ยังแวะมาแนะนำโครงสร้างบ้านนะฮะ
ดูแล้วลุงจิ้มเขาไม่ได้มีอาการแบบคนเท่าคนแก่ที่หลงลืม

ก่อนหายไปหนึ่งวันยังขับรถสวนกันอยู่เลยเธอเล่าแบบนี้ฮะ
ก็เห็นแกมาซื้อกับข้าวอะไรที่หน้าหมู่บ้านประจำ
แกไม่มาแต่เห็นถามเขาบอกว่าเขาไม่สบาย
วันที่เก้าตอนเที่ยงพี่ไปไปธนาคารมา
แล้วแล้วลืมบัตรประชาชนอืม
ฉะเชิงเทราบอกว่ากำลังเร่งไล่ภาพวงจรปิด เช็คเส้นทางที่ลุงจิ้มออกจากบ้านออกไปแล้วไปไหนบ้าง เพื่อจะได้ตามหาตัวลุงจิ้ม และหวังว่าจะเจอลุงจิ้มโดยเร็วครับ นอกจากนี้วางแผนใช้สุนัขตำรวจและประสานเจ้า
ที่กู้ภัยฉะเชิงเทราระดมทีมค้นหาในป่าหญ้าในพื้นที่ต่างๆ
ที่ญาติและครอบครัวให้เบาะแสให้พิกัดมานะฮะ
และจะเชิญครอบครัวมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนั้นเดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าตกลงแล้วเนี่ยลุงจิ้มเนี่ยมีเงินติดตัวออกไปทั้งหมดเท่าไหร่
แน่ๆก็คือขายบ้านได้หนึ่งล้านแต่ว่าเมื่อกี้เนี้ย
คนที่เป็นลูกค้ามาซื้อบ้านเนี่ยเขาบอกแล้วว่าลุงเขาขอแบ่งเป็นสองยอดไง
โอนเข้าบัญชีไปแปดแสนอีกสองแสนอะจ่ายเป็นเงินสด
แล้วลุงก็ต้องไปจ่ายหนี้แสนแปดเหลือ สองหมื่น บาทติดตัวอืม